มาดูความชัดเจนเรื่องของการต้องสวมหน้ากากอนามัยครับคุณผู้ชมครับ
คำสั่งให้สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่อออกนอกเคหสถานแม้ว่าจะอยู่ในรถยนต์ส่วนตัว นะครับ อืม
แต่ถ้าไม่ได้อยู่คนเดียวมีคนอื่นอยู่ด้วยเนี่ยนะฮะก็ต้องสวมด้วยนะ
ถ้าไม่สวมเนี่ยคนที่ไม่สวมเนี่ยโดนปรับนะใช่นะฮะ
กรณีนี้ครับนางศิลปะสวยระวีแสงศูนย์ท่านประหลัดกรุงเทพมหานครชี้แจงบอกว่า
ตามประกาศกรุงเทพมหานครให้ประชาชนสวมหน้ากากอนามัยหรือว่าหน้ากากผ้าทุกครั้งตลอดเวลาที่ออกนอกเคหสถาน
เพื่อป้องกันการติดต่อโรคจากบุคคลสู่บุคคล
การอยู่ร่วมกับบุคคลอื่นในอาคารหรือที่ต่างต้องสวมหน้ากากอนามัย
ในที่สาธารณะต้องสวมหน้ากากตลอดเวลาไม่ว่าจะอยู่คนเดียวหรือไม่
เพราะบุคคลอื่นอาจมาใช้สถานที่นั้นต่อ
กรณีที่อยู่ในรถส่วนตัวนะครับเมื่อมีบุคคลอื่นอยู่ด้วย
สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า
แม้จะเป็นคนในครอบครัวเดียวกันก็ไม่ยกเว้น
แต่กรณีขับรถคนเดียวอนุโลมให้ไม่ต้องสวมหน้ากากอนามัยได้
ส่วนกรณีอาชีพของพวกเราเนี่ยครับผู้ประกาศข่าวนะครับ
หรือว่าจัดรายการในสตูดิโอเนี่ย

เพราะสตูดิโอเป็นสถานที่นอกเคหสถาน
แต่ยังเป็นสถานที่ที่มีผู้ทำงานร่วมกันมากกว่าหนึ่งคน
เป็นห้องปิดมีผู้เข้ามาใช้งานต่อเนื่อง
ต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา

ยังเป็นแบบอย่างให้คนทั่วไปได้เห็น
และปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโรคนะฮะ
แต่ก็มีข้ออนุโลมให้สำหรับเด็กอายุต่ำกว่าสองขวบนะครับ
เพราะว่าหมอไม่แนะนำให้สวมหน้ากากอนามัย
และยังไม่รู้วิธีถอดหน้ากากเดี๋ยวจะขาดอากาศหายใจ

แนะนำเด็กสองขวบก็ไม่ควรจะพาไปในที่ที่เสี่ยง
ที่แออัดนะครับที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
แล้วก็โรคอื่นด้วยนะครับ
ประเดิมคนแรกที่ถูกปรับของกรุงเทพมหานครนะครับ

หลังจากมีการเผยแพร่ภาพนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ว่าท่านไม่ได้สวมหน้ากากอนามัยแต่ว่าท่านอื่นที่ร่วมโต๊ะเนี่ยสวมหน้ากากหมดนะฮะ
ทำให้ทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครับพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
ท่านไปที่ธรรมเนียบรัฐบาลไปกับผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ
ฝ่าฝืนประกาศกรุงเทพมหานครที่ให้สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง
ตลอดเวลาเมื่ออยู่นอกเคหสถาน
คือท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยยินยอมให้ปรับไปเป็นเงิน หกพัน บาท
คืออย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับที่เขาบอกว่า สองหมื่น สองหมื่น อันนั้นมันเป็นขั้นสูงสุดของการปรับครับ
ครั้งแรกเนี่ย หกพัน ครั้งที่สองถ้าท่านโดนอีกมีประวัติอยู่ท่านจะโดน หมื่นสองพัน
แล้วถ้าครั้งที่สามเนี่ยไม่ได้คูณทีละหกพันแล้วนะครับ
จะไปสูงสุดที่สองหมื่นบาทเลยนะฮะ
ขณะที่ต้นต่อการปรับในข้อหาไม่สวมหน้ากากอนามัยขณะขับรถ
มันมาจากใบสั่งใบนี้ของสพบังปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ข้อหาไม่สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า
ขณะอยู่นอกเคหสถานหรือติดต่อกับบุคคลอื่น
หรือเดินทางไปที่สาธารณะถูกปรับห้าร้อยบาทครับ

ทีนี้เนี่ยไอ้ประเด็นนี้เนี่ยพี่เบิร์ตแล้วคุณผู้ชมดูไว้เลยนะคะ
คือมันอาจจะต่อเนื่องถึงว่ามิจฉาชีพใช้ช่องทางนี้
ในการที่จะมาปรับเงินเราหรือเปล่านะ แต่ว่ากรณีนี้ตำรวจเขาไม่ทราบจริงๆนะ เออ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งพลตำรวจโทอำพลบัวรับพร
ท่านบอกว่าตำรวจไม่มีสิทธิ์ไปสั่งปรับ
ไม่มีสิทธิ์ใช้อำนาจตามกฎหมายในการสั่งปรับ
กรณีที่เห็นคนไม่สวมใส่แมสคนที่มีอำนาจใช้กฎหมายจริงคือ
คณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อหรือฝ่ายปกครองของท้องถิ่นนั้น
นะต้องมีการส่งเรื่องไปให้อายการแล้วอายการเนี่ยจะเป็นคนร้องไปที่ศาล
สารจะใช้ดุลยพินิษฐ์ในการสั่งปรับเท่าไหร่
ก็คือบางจังหวัดเนี่ยอย่างจังหวัดอะไรนะสูงสุดหนึ่งแสนบาท
อาจจะสั่งปรับหนึ่งแสนบาทก็ได้หรือบางจังหวัดบอกว่าเพดานสูงสุดคือ สองหมื่น บาทนั่นไง

ใช่ นะฮะไอ้กรณีที่ผมเล่าไปเนี่ยนะคือมันมันไม่ได้ถูกปรับ ใช่
เพราะว่าขับรถส่วนตัวแล้วไม่สวมหน้ากากอนามัยนะ
แต่เป็นเพราะเขาไม่สวมหน้ากากอนามัยในตลาด

โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตะบนบางนางร้านะครับที่บางประหัน
มีชาวบ้านแจ้งไปยังนางวลีรัฐ ประสงค์เงิน
ท่านเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งว่ามีคนไม่สวมหน้ากากอนามัย
พอผู้ใหญ่บ้านไปตรวจก็พบว่าเป็นลูกชายของผู้ใหญ่บ้านเองนั่นแหละ
โอ้โห แม่คนแจ้งเนี่ยก็นะเออ
หน้ากากอนามัยอยู่เพราะว่ากำลังกินข้าวอยู่ในตลาด
ผู้ใหญ่บ้านได้ตักเตือนนะครับแล้วก็พาลูกไปเสียค่าปรับที่สพบางประหัน
เพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อสังคม
เป็นตัวอย่างให้เห็นว่าทำตามกฎหมาย
แต่ก็กลายเป็นว่าโซเชียลมีเดียแชร์ไปว่า
ถูกปรับเพราะไม่สวมหน้ากากอนามัยในรถยนต์ส่วนตัว
ซึ่งมันไม่ตรงกับข้อที่จริงนะฮะ
คือคือต้องบอกว่ามันคนละกรณีกันนะนะฮะ
อย่างใบสั่งที่ขับรถไปคนนั้นเขาส่งมาในเฟซบุ๊คผม
มาถามว่าเนี่ยเพื่อนเขานั่งรถกันไปแล้วโดนจับแบบนี้
โทนปรับไปห้าร้อยเนี่ยมันจริงหรือไม่จริงมันปรับได้ไม่ได้
แล้วก็เลยเอาไปถามทางการก็เลยมีคำตอบมาแบบนั้น
แต่เรื่องของการทานข้าวจริงเราก็ต้องถอดหน้ากากทานข้าวอยู่แล้วนะ

ก็ไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า

ทีนี้คุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดชายภูมิ
กรณีนี้ก็เหมือนกันเชื่อดไก่ให้ลิงดูนะคะ

ถ้าเกิดว่าผู้ว่าราชการจังหวัดของท่าน
มีคำสั่งแล้วนะคะว่าห้ามนู่นห้ามนี่ท่านต้องทำตามนะคะ
จังหวัดชายภูมิค่ะก็มีกรณีที่
มีคนติดโรคโควิดจากคลัสเตอร์งานบวชนะคะ

น่าจะเป็นคลัสเตอร์ใหม่ของจังหวัดเลยนะคะ
ที่สุดแล้วสาธารณสุขอำเภอหนองบัวแดง
พร้อมกับประหลัดอาวุโสอำเภอหนองบัวแดงค่ะ
ก็นำหลักฐานเข้าแจ้งความที่
สพนเหมานะคะซึ่ง

ที่ตำบลนางแดดอำเภอหนองบัวแดง
หลังจากที่เจ้าภาพไปฝ่าฝืนคำสั่งของ

มีคนติดโควิดไปสิบสองรายค่ะ

แล้วก็ขอใช้เสียงรถแห่ในงาน
ที่วัดศรีทงชัยตำบลนางแดด

โดยเจ้าภาพยินยอมที่จะทำตามมาตรการของจังหวัด

ปล่อยให้มีคนมาร่วมงานจำนวนมาก
นี่ไงจำนวนมากเยอะด้วยนะคะ
ไม่มีการเว้นระยะห่างทางสังคม

จนเป็นเหตุให้มีการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้า

คุณสาคอนเถินมงคลนะคะบอกว่า

และยังได้สั่งการให้ตรวจคัดกรอง
คนที่ไปร่วมงานทั้งหมู่บ้าน

กรองตอนนี้เห็นบอกว่า
คนที่เสี่ยงประมาณห้าร้อยคน

ก็ได้เชิญตัวเจ้าภาพมาสอบปากคำเพิ่มเติม
แล้วก็มีการแจ้งข้อหาตามความผิด

จำคุกหนึ่งเดือนแล้วก็ปรับไม่เกินสองหมื่นบาทค่ะ